มีปลอกกระสุนเนี่ยสิบเอ็ดปลอกที่ตกอยู่นะฮะ
โอ้โหท่านผู้ชมฮะแล้วเจ้าของบ้านบอกว่าจะเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยขับรถไปชนรถของคู่กรณีที่เป็นผู้มีอิทธิพลหรือเปล่า
ตกลงค่าซ่อมกันไม่ได้ประมาณอย่างนี้
หรือว่าให้น้อยไปก็เลยไม่พอใจหรือเปล่ามายิงถล่มกันขนาดนี้
นี่ตำรวจต้องมานะฮะกลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับสพควนขนุนนะฮะ
บ้านหลังนี้อยู่ที่หมู่ห้าตำบลควนขนุนอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุง
มีคนร้ายสองคนเป็นผู้ชายนะมาใช้ปืนสงครามยิงถล่มบ้าน
ที่กำแพงมีรอยกระสุนอีกสองจุด รถเก๋งสีดำนะที่อยู่ที่บ้านมีรอยถูกยิงอีกหนึ่งจุด
ฝาผนังบ้านอีกสามจุด แต่โชคดีคนในบ้านไม่มีใครบาดเจ็บนะครับ
เจ้าของบ้านชื่อคุณภาสกรหลินมา บอกว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยที่บ้านอยู่กันสี่คน
มีตัวของคุณพัศกรมีภรรยามีลูกชายอายุยี่สิบและลูกสาวอายุห้าขวบ
ตอนนั้นเนี่ยอยู่ในบ้านกัน แล้วได้ยินเสียงจักรยานยนต์ขี่ผ่านหน้าบ้านนะเมื่อคืนนี้นะฮะ
เหมือนกับเสียงเหมือนกับห่างจากตัวบ้านสักสิบห้าเมตรนะแล้วมาชะลออยู่ที่ข้างบ้าน
คุณภาสกรบอกตอนนั้นผมก็แอบดูทางช่องตรงห้องน้ำเห็นจักรยานยนต์คันนี้เนี่ยขี่ไปจอดที่กำแพงหน้าบ้าน
แล้วคนซ้อนท้ายเนี่ยเดินลงมานะแล้วมายืนอยู่ที่ประตูรั้วแล้วก็ยิงปืนเข้าใส่บ้านเลยนี่
ฮะอื้อหือ
คือสาเหตุมันจะเกิดจากอะไรเนี่ยนะครับทางคุณพัศกรเจ้าของบ้านบอกว่าจะเป็นจากเรื่องนี้หรือเปล่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเคยขับรถไปเฉียวกับรถเก๋งคันหนึ่งที่อำเภอป่าพยอมที่พัทธลุงนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบสามพฤษภาคม ทางคู่กรณีเนี่ยเขาเรียกค่าเสียหายหนึ่งแสนบาทนะ

ก็ต่อรองกันจนลดมาเหลือห้าหมื่น
แต่คุณพัศกรบอกว่าผมก็เห็นแล้วว่ารถเขาเสียหายไม่เยอะนะ
ผมก็เลยขอจ่ายแค่หมื่นเดียวได้ไหม
แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ยอมหลังจากนั้นก็ถูกคมคู่มาตลอด
วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนิน
สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปดูเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ
คืนนะวันนี้เจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุที่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็ยังมีเรื่องการพ่นสีสเปรย์ไว้ใน
จุดที่กระสุนปืนเนี่ยที่เจอเนี่ยนะฮะ

เราไปสำรวจในจุดของบ้าน

แล้วก็เล่าให้คุณภูริพัฒน์ฟังบอกว่าเมื่อคืนนี้

ตัวเขาเนี่ยกำลังนั่งซ่อมรถอยู่ข้างบ้าน

ตอนนั้นเนี่ยก็ต้องหาที่หลบก่อน

หลังจากสิ้นเสียงปืนนะ

หลบหนีไป ซึ่งตอนนั้นเนี่ย

ยังยิงปืนมาใส่อีกห้านัดนะฮะ

อ่าคือตอนตอนแรกเนี่ย
เขาจอดรถไว้ก่อนใช่เขาทำอะไรเขาจอดนานไหม

ไม่นานใช่ไหมเขาเหมือนมาดูเหมือนมาอะไรหรือยังไง

ผมก็นั่งเลยจนเสียงเงียบ

จำหน้าได้ไหมยังไงได้ไหม ไม่

ไม่ชัด เขาใส่หมวกโม่งใส่อะไรมาไหม ครับ

คุณภูริพัฒน์ที่ลงพื้นที่ไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านค้าแห่งหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
คาดว่าจะเป็นจักรยานยนต์ของคนร้าย

มุ่งหน้าไปยังบ้านหลังเกิดเหตุ
ประมาณห้าทุ่มสี่สิบเจ็ดนาที
ชาวบ้านบอกว่าเมื่อคืนนี้ห้าทุ่มกว่าเนี่ยกำลังนั่งกินข้าวอยู่นะ
แล้วได้ยินเสียงจักรยานยนต์ขี่ผ่านไปไม่นานก็มีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
ตอนนั้นเนี่ยโอ้โหเขากินข้าวกันอยู่ต้องขนข้าวขนของเข้าบ้านนะฮะ
นั่งกินข้าวอยู่ข้างบ้านเพราะกลัวว่าจะโดนไปด้วยนะฮะกลัวจะไม่ปลอดภัย
เราไปที่บ้านของผู้ชายคนหนึ่งอยู่ที่ป่าพยอมนะฮะอำเภอป่าพยอมที่พัทธลุง
บ้านหลังเกิดเหตุนี้อยู่ควนขนุนนี่ฮะหลังจากเจ้าของบ้านที่ถูกยิงถล่มเนี่ย
เขาซัดทอดมานะว่าเออมันเป็นเรื่องรถชนอะไรกันหรือเปล่าตกลงค่าเสียหายไม่ได้
สมมุติว่าชื่อคุณเอก็แล้วกันนะคุณเอบอกกับคุณภูริพัฒน์บอกว่า
ไปถึงเนี่ยไม่เจอนะไม่เจอผู้ชายคนนั้นไม่เจอผู้ชายที่เป็นคนที่ถูกซัดทอดถึง
แต่ได้เจอกับพ่อของเขานะพ่อของเขาบอกว่าอย่างนี้ฮะ
ตัวของเขาเนี่ยเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านตอนนี้เกษียณแล้ว และไม่เจอเอนะลูกชายเนี่ยมา สามสี่ วันแล้ว
ก็เลยไม่สามารถยืนยันได้ว่าลูกชายมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านหลังนั้นหรือไม่
แต่ยอมรับว่าไอ้เรื่องประเด็นค่าเสียหายในการซ่อมรถเนี่ย
อันนี้พ่อก็ทราบเรื่องดี และขอยืนยันว่าลูกชายเอารถไปซ่อม
รถที่ถูกชนเนี่ยเอาไปซ่อมห้าหมื่นห้าจริงนะ
เรียกไปห้าหมื่นห้าทีแรกเรียกแสนนึงแล้วไกลเกลี่ย
เหลือห้าหมื่นห้าเนี่ยไปซ่อมมาเท่านี้จริง
พอนัดคู่กรณีมาไกลเกลี่ยกลับถูกเบี้ยว
ฝั่งนั้นเขาบอกเขาเห็นว่าซ่อมนิดเดียวขอจ่ายแค่หมื่นเดียว
ใช่ไหมอย่างไรก็ตามนะฮะทางพ่อบอกว่า
ถ้าลูกชายไปมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรจริงเนี่ยถ้าลูกฟังอยู่เนี่ย
ขอให้มามอบตัวนะขอให้มาสู้คดีทำไม่ทำเนี่ย
ก็ออกมาก่อนมาว่ากันว่าทำหรือไม่ทำอย่างไร
ไปตีหูที่ ได้ข้าวว่าอากาศสาส้มเนี่ยอามือหน้า ตึงมานั้น นึ่งกูกว่านี้ไม่มา

คือตอนนี้คือไม่ใช่ปฏิเสธ
แต่ว่าถ้าเมื่อไม่ได้ยินจากปากเขา